สวัสดีครับท่านผู้ชมครับข่าวการล่อซื้อกระทงลีลักคุมะ ที่เด็กทำขายช่วงวันลอยกระทง แล้วเรียกเงินตั้งสี่ห้าหมื่นบาท เราควรจะตามเรื่องนี้ ยังไงดีครับ
อันดับแรกเนี่ย ต้องทำใจว่าเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย ในบ้านเราเนี่ย มันหาความพอดียากจริงๆครับ
สมัยก่อนโลกยุคก่อนไม่มีพรบลิขสิทธิ์ ไม่มีเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา
ที่ขายได้ถูกกว่าก็เพราะว่าเขาไม่ต้องไปจ่ายค่าคนออกแบบไม่ต้องจ่ายค่าคิดไม่ต้องจ่ายค่าสร้างสรรค์ผลงาน
ก๊อปปี้เขาดีกว่าเขาทำยังไงก๊อปปี้แบบนั้น แกะออกมาทำให้เหมือนกันหมด แล้วก็ขายได้ถูกกว่า
คนซื้อคนใช้ก็มีความรู้สึกว่าเออมันถูกกว่าตั้งเยอะแยะมันเหมือนเป๊ะมันเหมือนเปียบ นั่นโลกยุคเก่า
แต่ว่าต่อมา โลกทั้งโลกก็ผลักดันให้เกิดพรบลิขสิทธิ์ มีเรื่องทรัพย์สินทางปัญญามีเรื่องพรบลิขสิทธิ์
ใครไปทำก๊อปปี้เหมือนคนอื่นเขา มีโทษแล้วก็โทษที่แต่ละประเทศกำหนดไว้เนี่ย แพงๆทั้งนั้นแหละครับ แล้วพอเกิด มีพรบลิขสิทธิ์
สิ่งที่ตามมาคืออะไรล่ะครับเอาในบ้านเราก่อน การบังคับใช้กฎหมาย ที่ มันมีสองแบบ
ไม่จับไม่กุมเนี่ยจนในที่สุด
ต่างประเทศที่เขาเป็นต้นแบบต้นคิด
เขาก็มากวดขันผลักดันให้เราเร่งจับกลุ่ม
เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยเขาก็เขาก็บอกว่าเราไม่บังคับใช้กฎหมาย
เขาก็มีเรื่องเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาต่อรอง
ก็เคยเอามาต่อรอง กับอีกด้านหนึ่ง
พอกฎหมายพรบลิขสิทธิ์ออกมา บังคับใช้กฎหมายแบบสุดโต่ง
และไม่คำนึงถึง ความเสียหายที่เกิดขึ้น
ถ้าจำกันได้นะ คาราโอเกะ ตอนมีพรบลิขสิทธิ์กันใหม่
จะมีคนคณะหนึ่งตระเวนไปทั่วไปเป็นล่อซื้อ
ไปเป็นหน้าม้า ไปขอเพลงนั้นเพลงนี้
ผู้จัดการคาราโอเกะ เขาก็บอกว่าไม่มี
เพราะไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์พยายามจะ
ขอเพลงนั้นเพลงนี้ให้ได้ ไม่งั้นแล้วจะกลับละ
ไม่อุดหนุนอ้าวเขาก็อุตส่าห์เอาเพลงมาเปิดให้ร้อง
แสดงตัวจับกลุ่มเลยว่าละเมิดลิขสิทธิ์
เอาไปโรงพัก แล้วกฎหมายลิขสิทธิ์ก็แพง
เอาตัวผู้จัดการไปโรงพัก เครื่องสงเครื่องเสียง
ถอดไปหมด แล้วไปโรงพักกันกลางค่ำกลางคืน
ถ้าจะประกันตัว เนื่องจากโทษมันแพง ประกันตัวกันตั้ง
สองสามแสนนะครับ หลักทรัพย์ที่ใช้ประกันตัวเนี่ย
มากกว่าผู้ต้องหาฆ่าคนตายอีกครับ นั่นเพราะว่าโทษมันแพง
ฉะนั้นมันก็จะมีสองด้าน ด้านหนึ่งปล่อยประละเลย
ไม่ต้องไปฟังในมือถือแบบนี้ ก็ต้องฟังผ่านเทปก่อน
ทำเอาค่ายเพลงของจริงเนี่ยเจ๊งหมด อยู่ไม่ได้หรอก
ละสี่ร้อยห้าร้อยอันนี้ขายร้อยเดียวหนักเข้าก็เหลือแผ่นละห้าสิบบาท
บาทยังมีเลยครับ เห็นไหมฮะ ฉะนั้นมันไม่มีความพอดี
เรื่องการบังคับใช้กฎหมาย แล้วมาถึง เรื่อง ของกระทงละเมิด
ลิขสิทธิ์ มันเป็นไปได้ยังไงครับ เด็กอายุสิบห้าปี
มีแนวความคิดขึ้นมาเพื่อจะทำขายในช่วงลอยกระทง

ช่วยพ่อแม่ แม่ไม่ต้อง ไม่ต้องจ่ายค่าหาเงินช่วยพ่อแม่
เรื่องค่าเรียนหนังสือ แล้วก็
ถูกจับแล้วก็ไปเรียกเงินตั้งสี่ห้าหมื่น เรื่องนี้มันจึงเป็น
ข่าวใหญ่แหละครับ อันนี้ล่อซื้อ ในข่าวบอกว่าเมียไปล่อซื้อ
ผัวไปไปจับ คนก็แคลงใจกันทั้งบ้านทั้งเมืองว่าเอาแล้ว
แล้วตำรวจที่ดำเนินคดีเนี่ย
ตำรวจตำรวจคิดยังไง
ตำรวจศึกษากฎหมายมากน้อยแค่ไหน
หรือว่าตำรวจมีส่วนร่วมรู้เห็นเป็นใจจะได้แบ่งเงินรางวัล
กับเขาด้วย ไม่รู้แต่ว่าเป็นประเด็นร้อนขึ้นมา บริษัท
ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เขาเจอข่าวนี้

เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มอบหมายให้ทีมใครต่อ
ใครไปดำเนินการเรื่องนี้ทั้งนั้น ฉะนั้นเขาจะขอ
ตรวจสอบ เขาจะขอตรวจสอบว่าเรื่องนี้ที่มาที่ไป
เป็นยังไง ลองฟังความเห็นของหน่วยราชการที่
เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หน่อยสิครับ ความเห็นมาจาก
คุณ นุสลา กาญจนกูล ท่านเป็นรองอธิบดีกรมทรัพย์
สินทางปัญญา ท่านบอกว่าขณะนี้กรมทรัพย์สินทาง
ปัญญากำลังรวบรวมข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกรณีที่
เกิดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่า กรณีแบบนี้
หากตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาควรจะปฏิบัติตัวยังไง ใน
กรณีที่เกิดขึ้นถ้าหากตัวแทนของบริษัทเจ้าของ
ลิขสิทธิ์เป็นผู้ที่สั่งให้หญิงวัยสิบห้าปีทำกระทง
ลายการ์ตูนขึ้นมาเพื่อล่อซื้อจริง ก็ไม่ถือว่าหญิง
สาวกระทำความผิดเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากไม่
ได้มีเจตนากระทำกระทงลิขสิทธิ์จำหน่ายตั้งแต่แรกอยู่
แล้ว ในทางกลับกัน
ผู้หญิงคนนี้สามารถฟ้องกลับตัวแทนเจ้าของบริษัท
ลิขสิทธิ์ที่เป็นผู้สั่งสินค้าได้เนื่องจากมีการข่ม
ขู่กันโชคทรัพย์ให้หญิงสาวชดเชยค่าเสียหาย ซึ่งอาจจะต้อง
มีทนายความเข้าไปช่วยในส่วนนี้ เบื้องต้นยังจะไม่เรียก
ตัวแทนบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์มาให้ข้อมูล เนื่องจากทราบว่า
ทางบริษัทจัดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนอันนี้เขาก็แถลงแล้วเขา
ก็แถลงเอาว่าเขาเขาเขาไม่เกี่ยว ก็เหลือ เหลือแต่ว่า
จากนี้ไปจะเป็นยังไง และย้อนกลับไปนิดนึง ไม่ใช่น้องผู้
หญิงคนนี้ลูกหลานเราคนนี้คนเดียวนะที่เจอเนี่ยโอ้โห ในหลาย
จังหวัดโผล่ขึ้นมาเยอะ ที่ว่าแบบนี้ ก็แปลว่าเป็นกระบวนการ
ทำมาหากินกัน เป็นกระบวนการทำมาหากินกัน แล้วเมื่อเป็นกระบวน
การทำลาทำหาหากินกัน ตำรวจ จะต้องรู้สิครับว่า จะวางสถานะตัว
เองอยู่ตรงไหน จริงอยู่ เรื่องนี้มันผิดลิขสิทธิ์ เรื่องนี้มัน
มีกฎหมายอยู่โทษก็แรงอยู่แต่ว่า ตำรวจต้องสุจริตใจใน
การทำหน้าที่ ไม่งั้นแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นที่คอลหาของ
ประชาชนว่าเอ๊ะ ตำรวจ ไปหวังเงินส่วนแบ่งกับเขาหรือเปล่า เรื่องนี้
สำคัญมาก รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน ก็สั่งการไปให้ยุติธรรม
จังหวัดที่โคราชไปดูแลเรื่องนี้ ฉะนั้น ผมคิดว่า เรื่องนี้
เกิดขึ้นเสียตอนนี้ก็ดีแล้ว คนที่ ไปแอบอ้าง แล้วไปเที่ยว
ทำมาหากินกันแบบนี้ที่โน่นที่นี่ จะได้รู้เลยว่าตอนนี้ ไม่
ได้แล้วนะ สังคมจับตามอง แล้วเขากำลังจะเอาเรื่องคุณอยู่
นี่ต้องตามดูว่าคดีนี้ที่โคราชเนี่ย คดีจะไปถึงไหนแต่ต้องเอา
ให้หนักครับ ไม่งั้นแล้วแก๊งพวกนี้ก็ได้ใจเหิมเกลิม ไปรัง
แก่คนเขา ให้จำที่รองอธิบดีบอกนะครับว่าการที่จะละเมิด
ลิขสิทธิ์ได้เนี่ย มันจะต้องมีลักษณะยังไงถึงจะเข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์
ไม่งั้นถ้าเป็นอย่างนี้นะอีกหน่อย ถึงวัน อะไรแห่เทียนเข้าพรรษา เวลาเขา
แกะรูปเทียนเป็นรูปนั้นรูปนี้สมมุติใครเกิดไปแกะเทียนเป็นรูปอะไรที่มี
ตราเป็นสัญลักษณ์เป็นโลโก้ ของสินค้าที่มีลิขสิทธิ์เดี๋ยวไอ้คนแก่เทียนพรรษา
ก็โดนจับละเมิดพบรบลิขสิทธิ์อย่าให้ไปถึงขั้นนั้นเลยครับ นี่ก็ตามดูว่า
ตกลงเรื่องนี้จะจบยังไงผมคิดว่า ลูกบอลมันอยู่ อยู่ในมือของตำรวจที่
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ก็ต้องรอดูต่อนะฮะเรื่องนี้ตำรวจโคราชก่อนหน้านี้